ปัญหาการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขง
ซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติที่มีประเทศใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายประเทศ

แล้วก็มีความพยายามแก้ปัญหากันมานาน
โดยเฉพาะเมื่อมีตัวแปรซึ่งเป็นจีน

แล้วก็มีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นในภูมิภาค
กลไกที่โปร่งใสเป็นเครื่องมือที่จำเป็น
ซึ่งการประชุมสุดยอดแม่น้ำหลานชางแม่โขง
ครั้งที่หนึ่งที่จีนก็เป็นความหวังนะครับ
ในการที่จะหาทางทำงานร่วมกัน
อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ

หรือที่จีนเรียกว่าแม่น้ำหลานชาง
ซึ่งมีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงชิงไห่ทิเบต
มีความยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตร

มาพม่า ลาว ไทย กัมพูชา
ก่อนลงสู่ทะเลที่เวียดนาม

ได้ร่วมกันจัดตั้งคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง
เพื่อบริหารจัดการน้ำร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งหรือปรึกษาประเทศสมาชิก

แต่เป็นเพียงแค่ประเทศคู่เจรจาเท่านั้น
แต่จีนพยายามขยายอิทธิพลในภูมิภาคผ่านทางแม่น้ำโขง
นี่คือการประชุมผู้นำล้านช้างแม่โขงครั้งที่หนึ่ง
ที่จัดขึ้นที่จีนโดยมีบรรดาผู้นำจากลุ่มน้ำโขงเข้าร่วม
รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยได้มีการหารือในเรื่องการบริหารจัดการน้ำ สาธารณสุข
กำจัดความยากจนการแลกเปลี่ยนบุคลากร
รวมถึงความร่วมมือทางเทคโนโลยีและความมั่นคง
นายกรัฐมนตรีหลีเคอร์เฉียงของจีน
ได้ย้ำในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน
นายกหลีบอกว่าถ้าประเทศในรุ่มแม่น้ำหลานชางแม่โขง
สามารถเชื่อใจทางการเมืองระหว่างกันมากขึ้น
ขยายการพัฒนาเศรษฐกิจและแลกเปลี่ยนบุคลากร
จะทำให้ภูมิภาคนี้เป็นกำลังสำคัญ
สร้างความมั่นคงในภูมิภาคและสันติภาพของโลก
และจะทำให้เรามีศักยภาพในการพัฒนา
มากกว่าประเทศกำลังพัฒนาอื่นในเอเชีย
การที่จีนสร้างเขื่อนหลายเขื่อนบริเวณต้นน้ำ
ทำให้เกิดคำถามในประเทศปลายน้ำ
ที่ต่อไปอนาคตของเกษตรกรที่พึ่งน้ำในแม่น้ำโขง
จะขึ้นอยู่กับนโยบายของจีน
และได้มีการเรียกร้องให้จีนเปิดเผยแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างโปร่งใส
แต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับจากจีน

ดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ลดลงในช่วงที่ผ่านมา
ถึงแม้จะไม่แน่ชัดว่าเกิดจากการกักน้ำของเขื่อนในจีน
หรือภัยแรงที่กำลังเผชิญอยู่
แต่ก่อนการประชุมที่จีนเป็นเจ้าภาพไม่กี่วัน
จีนก็ได้ประกาศปล่อยน้ำจากเขื่อน
ช่วยลดวิกฤตน้ำในแม่น้ำโขงลงได้
การประชุมความร่วมมือแม่น้ำหลานชางแม่โขงในครั้งนี้
จึงเป็นความหวังว่าจะเป็นกลไกที่ดีที่สุด

ที่จะมีการแบ่งปันข้อมูลกันมากขึ้น
เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกันอย่างยั่งยืน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน